คุณผู้ชมครับชอบทานอาหารทะเลกันหรือเปล่า
โดยเฉพาะอย่างยิ่งปลาหมึก ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าต้องระวังสารฟอร์มาลีนเอ้ยเราเคยได้ยินกันอยู่แล้วสารฟอร์มาลีนที่ บางคน ใช่ใช่

มันเป็นหมึกตัวกลมแบบนี้หัวมันจะคล้ายลูกโป่งมีหนวดแปดเส้น
คือเขาบอกว่าช่วงนี้เป็นที่นิยมมากนะครับเอาไปลวกสุกจิ้มน้ำจิ้ม
ซีฟู้ดซีฟู้ดหรือผัดซอสเผ็ดเกาหลี

จริงครับแต่ไปทานต้องระวังนะครับ
ที่คนทั่วไปเขารู้จักกันดีก็คือน้ำยาดองศพ
ไม่ให้ศพเน่าเปื่อยฟังแล้วน่ากลัวไหม

คือคุณสมบัติของมันนะฮะที่เป็นแบบนี้ก็ทำให้พ่อค้าแม่ค้าบางคนนะผมบอกบางคนนะแอบนำมาใส่หรือใช้แช่อาหารซึ่ง มันผิดกฎหมายอย่างชัดเจน
กฎหมายไทยเขาไม่อนุญาตให้เอามาใช้กับอาหารแบบนี้นะครับคือมันเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคคือทานไปเยอะๆนะ
เกิดเป็นพิษเฉียบพลันทำให้เกิดอาการระคายเคืองต่อตาจมูกและทางเดินอาหารทางเดินหายใจแล้วก็ถ้าได้รับปริมาณที่เข้มข้นสูงเกินหนึ่งร้อยมิลลิกรัมต่อกิโลกรัมอาจจะทำให้หมดสติและเสียชีวิตได้
น่ากลัวอยู่เนาะทางสถาบันอาหารครับเขาได้สุ่มหมึกสายสดจำนวนห้าตัวอย่างจากสี่ย่านการค้าในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเอามาทำไมมาวิเคราะห์
วิเคราะห์สารฟอร์มาดีไฮด์ปนเปื้อนผลปรากฏว่าพบนะครับพบสารฟอร์มาดีไฮด์ในหมึกสายสดถึงสองตัวอย่างจากทั้งหมด ห้าตัวอย่าง
เอางี้ละกันหลีกเลี่ยงได้ก็ก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้คืออยากจะทานอะอยากอยากกินดูอะ ค่ะทำไง
เอางี้วิธีการเลือกนะครับ ไม่ควรเลือกซื้อหมึกสายสดที่เนื้อแข็งบางส่วน หรือมันเปื่อยยุ่ยบางส่วน หรือมันสดผิดปกติ
ลองลองดูไหมเวลาจะจะซื้อ ดมครับลองดมถ้าเกิดแสบจมูกเฮ้ย สันนิษฐานเลยว่าอาจจะมีสารอะไร ดมได้ไหม
ถ้าเราไม่ได้กลิ่นอะไรเลยแปลว่า ก็โควิดอะค่ะ ต้องไป ถ้าไม่ได้กลิ่นจะเป็นโควิดจะบ้าหรือไม่เกี่ยว
งี้คือก่อนมาปรุงเอาไปแช่สารละลายด่างทับทิมเจือจางซะก่อน ทำความสะอาดให้ดี นะ แล้วค่อยเอามาทานกันนะครับ อ๋อ อืม ค่ะ
เป็นห่วงเป็นใย ดีมากข้อมูลดีๆจากคุณขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ